มาดูโหมดคนมีคู่กันบ้างดีกว่าคุณผู้ชมค่ะคู่นี้หวานมาก
กลายเป็นคู่ข้างรักกันไปแล้วสำหรับมัมพลอยกับหนุ่มโต้งทูพี
คือไม่คิดเลยว่าลุคของสองคนเขาจะอยู่ในโหมดคลั่งรักได้ น่ารัก
เขาคลั่งรักกันจริงค่ะคุณผู้ชมค่ะแล้วต้องบอกเลยนะว่าตั้งแต่เปิดตัวเนี่ย
ความหวานสาดใส่ไม่เว้นแต่ละวันและเมื่อวันก่อนค่ะเป็นครั้งแรกเลยนะที่หนุ่มโต้งทูพีเนี่ย
เขาออกมาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องรักครั้งใหม่ ใช่ค่ะ เรียกว่าเปิดใจครั้งแรก
เขาตอบชัดเจนเลยว่าสถานะกับมัมพลอยก็คือ แฟนครับ Girlfriend.
แฟนคลับที่ไม่ใช่แฟนคลับนะเธอ ใช่ค่ะความคลั่งรักเนี่ย เป็นแฟนกัน
อยู่ในระดับที่จัดว่าใช้ได้ค่ะว่างี้ส่วนความสัมพันธ์นะคะ
ต้องย้ำว่าขอพัฒนาไปเรื่อยก่อนดีกว่าคือทุกวันนี้มันแฮปปี้มาก
ส่วนที่โต้งเนี่ยชอบมัมพลอยที่สุดคืออะไรรู้ไหม
ชีเป็นคนชัดเจนเป็นสาวแมนตรงนี่แหละค่ะ
เอาลองไปฟังเสียงของเขากันหน่อยค่ะ
เขาเขาข้างรักเลย เขาเขาเขาชัดเจนเนี่ยเขาชัดเจนกับผมอะ
ผมรู้จักเขามานานแล้วครับแต่ว่าเขาเป็นคนที่แบบเขาแมนอะ
ผมว่าเขาแมนแมนกว่าผมอีกอะเออก็แมนแมนเป็นคนที่แมนเป็นคนที่แบบเออจริงใจตรงไปตรงมาดี
ค่อยเป็นค่อยไปครับค่อยเป็นค่อยไป เราต้องศึกษาทบทวนแล้วก็อัปเดตกันไปเรื่อย
ปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างไม่มีอะไร perfect แน่นอน
ก็ enjoy กับทุกๆวัน enjoy the good moment พยายามหาความสุข
กันออกมาเลยนะคะแฟนคลับที่ไม่ใช่แฟนคลับอะค่ะ ฉันน่ะฟังพูดมาตั้งนานแล้วชอบประโยค
สุดท้ายเลยตกลงเป็นแฟนไหมแฟนครับ
เข้าไปดูกันได้ดิฉันแอบดูแว๊บแล้ว